มาอีกเรื่องหนึ่งค่ะมาดูความคืบหน้ากันหน่อย
ว่าลูกสาวถูกรุ่นพี่ชั้นปสามข่มขืนในห้องน้ำที่โรงเรียน
แล้วพ่อก็เชื่อด้วยนะคะว่ารุ่นพี่ที่ก่อเหตุ

เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจก็มีการเรียกผู้ปกครอง
รวมถึงพี่ปสามที่ถูกกล่าวหา
แล้วก็พยานมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ซึ่งทางด้านคุณพ่อของน้องป๒
ก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
พอรู้ผลการตรวจร่างกายของลูก
พบร่องรอยการถูกกระทำชำราว
พ่อบอกเอาจริงจนถึงวันนี้ครอบครัวยังเครียดอยู่เลย
ลูกสาวเองก็มีอาการซึมเศร้า
พ่อก็ทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็เมื่อวานนี้ตำรวจสพแนงมุด

พาตัวลูกสาวปสองไปสอบปากคำเพิ่มเติม

ก็เลยให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ได้ไม่มากนัก
ทีนี้ผลการตรวจร่างกายร่างกายครั้งที่สอง

บอกว่าพบร่องรอยฟกช้ำบริเวณปากช่องคลอด
แต่ยังไม่สามารถชี้ชัดได้
ว่าเป็นการถูกกระทำชำราวหรือไม่
คุณผู้ชมจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้ค่ะ

หมอยืนยันนะว่าน้องปสองถูกกระทำชำราวจริง
แต่เอ๊ะทำไมรอบนี้โรงพยาบาลสุรินทร์
ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ล่ะว่าถูกกระทำชำราวหรือไม่

ตอนเที่ยงของวันจันทร์ที่ผ่านมา

หลังจากนี้ก็จะต้องมีการเอาหลักฐานต่างเนี่ย

อย่างเสื้อผ้าชุดที่น้องใส่

แล้วจะต้องส่งไปตรวจที่โคราช

คงใช้เวลาอีกหนึ่งเดือนนะคะ

พี่ปสามยังจะปฏิเสธ

ลูกถูกรุ่นพี่ปสามกระทำชำราวจริง
เดี๋ยวฟังเสียงคุณพ่อหน่อยนะคะ เชื่อลูกครับคำนี้ที่เขาพูดกับอาเขาว่าคนเดียวเชื่อครับ อืม ว่าเป็นนนเดียว ครับพอเขารู้ชื่อรู้อะไรเขาก็สรุปกันว่าให้รอรอตรวจ ดี เอ็น เอ อีกทีหนึ่งประมาณผลออกมาหนึ่งเดือนผมก็อยากให้มันกระจ่างอยากรู้อยากไม่ไม่ให้อยากมีบทเรียนแบบนี้เกิดขึ้นอีกกับเด็กๆ
แล้วเนี่ยพ่อบอกว่าพ่อก็ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวจะย้ายให้ลูกไปเรียนที่โรงเรียนอื่นแทนแล้ว
เพราะว่ากลัวไม่มั่นใจไม่เชื่อถือ
ระบบการดูแลนักเรียนของโรงเรียนนี้
ส่วนทางฝากฝั่งผอก็บอกว่า
เรื่องต่างต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำงาน

จะพยายามให้คุณครูไปสอดส่องดูแลในมุมอับมากยิ่งขึ้น
ตอนนี้ตำรวจและก็สหวิชาชีพก็ไปพูดคุยกับเด็กผู้ชาย

เพราะว่าน้องปสองพูดถึงรุ่นพี่ปสามคนหนึ่ง

เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวเราทำเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชม

เพราะว่าข้อมูลนี้มาจากการสอบสวนของตำรวจสพแนงมุด
อันนี้เป็นคำให้การของน้องป๒

คือมันเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมระหว่างที่น้องปสองกำลังเข้าห้องน้ำอยู่
มีรุ่นพี่เป็นพี่ปสามเนี่ยมากันสามคนนะ
แล้วคุณครูเขาใช้พี่ปสามสามคนให้มาตักน้ำ

ปรากฏว่าพี่ปสามเนี่ยมาแล้วเห็นว่าน้องปสองกำลังเข้าห้องน้ำอยู่
เด็กที่ตัวใหญ่ที่สุดนะคะ เนี่ยผลักประตูเข้าไป เข้ามาผลัก
เข้าไปเสร็จแล้วปั๊บพอน้องอยู่ในห้องน้ำไง
ตัวใหญ่สุดผลักประตูเข้ามาแล้วก็ก่อเหตุ
ส่วนอีกสองคนค่ะเมื่อกี้คุณสืบสกุลบอกว่าอะไรนะ
ตักน้ำแล้วก็เอากลับไปให้คุณครู
โดยที่เอาจริงเขาไม่รู้ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในห้องน้ำ
นี่ค่ะมันเป็นคำบอกเล่าที่น้องบอกให้กับตำรวจฟัง
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม
นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตั้งคณะกรรมการให้มาตรวจสอบข้อที่จริงในเรื่องนี้แล้ว
แล้วก็ลงพื้นที่หาข้อมูลจาก

แล้วก็ทางด้านผอโรงเรียนรวมถึงคุณครู
ขอเวลาหน่อยสัก สามถึงห้า วัน
ให้คณะกรรมการได้ทำงานได้เก็บข้อมูล
แล้วจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากกว่านี้
แล้วก็พูดถึงเด็กนักเรียนชั้นป๓ สามคนนะ
คนอยู่ห้องเดียวกันอีกคนอยู่คนละห้อง
ตอนนี้เด็กก็ยังมาเรียนตามปกตินะครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็
ขอความร่วมมือจากผู้ปกครองของเด็กชายทั้งสามคนเนี่ย
ขอไปเก็บเสื้อผ้านักเรียนในวันที่เกิดเหตุ
แล้วก็กางเกงในของเด็กผู้ชายเอาไปตรวจสอบ
ก็บอกว่าพอหลานกลับมาที่บ้านก็ดูท่าทีปกติ
แล้วยายก็เชื่อว่าหลานไม่ได้ก่อเหตุแบบนี้แน่นอน
เรื่องนี้เดี๋ยวต้องรอเรื่องผลการตรวจสอบหน่อยนะคะ ครับ